ผมครูมานิตสังพุ่ม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
พรรคเพื่อไทยจากจังหวัดสุรินทร์ ผมก็เป็นคนหนึ่งครับ
ที่รับมอบหมายจากท่านนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว
หัวหน้าพรรคเพื่อไทยและพรรคเพื่อไทย ให้มาติดตามแล้วก็เสนอแนะ
ตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบสอง แต่ผมเชื่อว่า
คนที่ชื่อประยุทธ์จันโอชานั้นท่านไม่กลัวหรอกครับ
เพราะว่าท่านไม่เคยกลัวอะไร ท่านเพิ่งมากลัวตะกี้เลยครับ
หนูช่วยหน่อยนะ นี่ก็เพิ่งเห็น
ท่านประธานที่เคารพครับไอ้หนึ่งร้อยห้าสิบสองนี่ยังไม่เท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบแปดครับ
ผมอยากจะเชิญชวนพี่น้องที่อยู่ทางบ้าน
ให้ไปซื้อรัฐธรรมนูล หรือไปสอบถามท่านผู้แทนของท่านก็ได้
ว่าไอ้ร้อยห้าสิบแปดเนี่ย ในกฎหมายรัฐธรรมนูญนี่เขาเขียนไว้ว่าไง
ผมขอโสดช่วยช่วยช่วยส่งสไลด์มาหน่อยฮะ
ไม่ได้เป็นคำเขียนนะผมรู้ว่านายกไม่อยู่
เพราะว่าพอรู้ว่าผมมาแล้วแกต้องไป
ผมก็เลยไปขอฝ่ายโสด ให้ช่วยส่งรูปนายกมาให้หน่อย
เผื่ออย่างน้อยไม่มีแกวิญญาณแกก็จะได้นั่งฟัง
ไอ้หนึ่งห้าหนึ่งร้อยห้าสิบแปดมันว่าไว้อย่างนี้ครับ
ว่าคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีนี่ ถ้าดำรงตำแหน่งครบแปดปีแล้วเนี่ย

ผมก็คอยดูเรื่องของอัศจรรย์ทางด้านกฎหมาย
วันนี้เอายังไงก็นายกแกยังอยู่อะผมดูท่าทีแล้ว
แม้กระทั่งว่าร้องเพลงก็ไม่ยอมถอย
สู้ก็ไม่รู้จะสู้กับใคร
ท่านประธานครับสองวันมานี่นี่

ได้ถอด ทุกอย่างของคนชื่อประยุทธ์จันทร์โอชา
เพราะผมกับนายกนายกประยุทธ์เนี่ยคนอายุไล่เลี่ยกัน
แล้วการศึกษานี่ก็พอๆกัน
ท่านก็จบปริญญาตรีผมก็จบปริญญาตรี
ท่านก็เรียนมาทางด้านกฎหมายเออขออภัย
ท่านก็เป็นเรียนมาทางด้านทหารโดยตรง

ที่กำลังพัฒนาเจริญไปข้างหน้าอย่างก้าวไกลแล้วเนี่ย
ผมเชื่อว่าท่านก็ไม่ต่างกับผมหรอกครับ

ผมยังอึดอัดเลยเวลาน้องก็พูดภาษาอังกฤษ
ผมว่านายกประยุทธ์ก็แกก็ไม่รู้ภาษาอังกฤษเหมือนผมเลยครับ
ฉะนั้นแกจะไปแปลความได้ยังไงกับความก้าวหน้า
ของการบริหารจัดการบ้านเมืองในวันนี้

ท่านไม่มีแผนนานในการจัดการวางแผนเลย
ตั้งแต่ท่านปฏิวัติมาท่านก็ตั้งหน้าตั้งตา

ไม่มีแผนงานที่จะเขียนไปเลย
ว่าหลังจากท่านปฏิวัติแล้วท่านจะทำอะไรบ้าง

ว่ายกพรรคไทยรักไทยเนี่ย
คนชื่อทักษิณชินวัฒน์นายกรัฐมนตรี

เขียนไว้ชัดเจนเลยว่าสี่ปีเราซ่อมประเทศก่อน
ผมจับใจความได้วันนั้นว่าท่านจะปลองดอง
ท้ายที่สุดหลังจากท่านปฏิวัติ

จนถึงทุกเรื่องในวันนี้

สำหรับรัฐบาลชุดนี้ครับ
โควิดนี่เป็นอัศวินสำหรับรัฐบาลชุดนี้

เศรษฐกิจมันก็จะพังไปแล้ว

เรื่องการต่อสัญญาสัมปทาน

ก็โยนใส่โควิดเศรษฐกิจไม่ดีก็โยนใส่โควิด มันก็เลยทำให้ท่านอยู่รอดปลอดภัย
ท่านก็ ร้องเพลงไปแต่ละวันแต่ละวัน
เพราะท่านก็เขาเรียกว่า เดินเล่นจมวด
ท่านประธานที่เคารพครับเอาตัวรอดไปวันวันหนึ่ง
จนกระทั่งถึงวันนี้เนี่ยมันไม่ไหวแล้ว
แม้รัฐมนตรีแต่ละคน วันนี้มาตอบหล่อทุกคน
ไอ้นั่นแพงไอ้นี่แพง ไม่แพงถูกถูกถูกถูก
ชาวบ้านอยู่ดีกินดีไปดูบริบทอันแท้จริงนะครับ
ขนาดของรัฐบาลเองยังขายแพงเลยแล้วของเจ้าสัวมันจะไม่แพงได้ยังไง
สุทินพูดตะกี้นี่ประธานวิปผม ลอตเตอรี่แพงนี่มันควบคุมเองได้
นี่มันสินค้าของรัฐบาลนะครับ รัฐบาลยังคุมไม่ได้
แล้วจะไปคุมอะไรสินค้าในร้าน ที่ชาวบ้านมาซื้อมันจะไม่แพง
กระบวนการหมูหมูหมาหมาเนี่ยครับวันนี้ ทำให้สินค้ามันแพงไปทั้งบ้านทั้งเมือง
แล้วท้ายที่สุดก็ลดลงมาอีก เอาไปสาบานกันตรงไหนว่างานนี้
ไม่มีคนได้ผลประโยชน์ผมไม่เชื่อครับ อยู่ๆมีหมูออกมา
ตอนแรกรัฐมนตรีไปตรวจเจอ ไปตรวจเนื้อเนื้อวัว
เพราะผมไม่เข้าใจและไม่ใส่ร้ายรัฐมนตรีนะครับว่า ให้เก็บตุนหมูไว้ที่อื่นก่อนหรือเปล่า
อันนี้ไม่ได้ใส่ร้ายแต่สงสัยเพราะผมเป็นคนขี้สงสัย
เรามาจากผู้แทนบ้านนอกเราสงสัยแทนชาวบ้าน
ท่านไม่มีวิสัยทัศน์ ผมบอกแล้วว่าท่านจบมาทางด้านทหารโดยตรง
เหมือนผมนี่ ผมเป็นครูผมจบครูมาอยู่ๆให้ผมเป็นนายก ผมไม่กล้าเป็นหรอกครับ
เพราะผมยอมรับว่าผมทำงานไม่เป็น ผมสอนแต่หนังสือ
นอกจากว่าคนอยู่ใกล้ผมวางแผนให้ผมดีคุยให้ผมรู้เรื่อง
ไอ้นี่คนอยู่รอบข้างท่านก็มีแต่อวยแต่อวยท่านเห็นไหมครับแต่ละคน
แม้แต่รัฐมนตรีมาชมวันนี้ก็ชมแต่นายก
เมื่อคืน เมื่อวานหัวหน้าพรรคผมนี่ว่าจะไม่พูดไม่ได้เพราะเวลามันน้อย
พูดถึงเรื่องของรามเกียรติ์ พูดถึงพระลักษณ์พระราม
นายกแกบอกว่าท่านเป็นพระลักษณ์พระรามอยู่ฝ่ายพระลักษณ์พระราม
ให้คุณหมอผมมาอยู่ทศกัณฐ์ แต่ในเรื่องรามเกียรติ์จริงๆนี่พระรามนี่เขาเลี้ยงลิงนะครับ
วันนี้ลิงไปหมดแล้วนะครับ เหลือแต่หนูนะครับ
ในคอรมอนี่ ลิงไม่ได้ช่วยนายกเลยนะครับหนูช่วย

ผมชื่นชมแกในบางเรื่อง
แกสามารถพลิกซ้ายพลิกขวาพลิกหน้าพลิกหลัง
เอาตัวจนรอด แต่จนรอดโดยความที่ประเภทที่ว่าวันนี้
ที่สุดของที่สุดแล้วก็เรียกว่าตึงตึง
ท่านประธานที่เคารพครับ เวลาเหลือน้อยจริงๆผมเปรียบมาเยอะ
นี่ผมเปรียบแม้กระทั่งว่าอริยสัจสี่ ธรรมะอันประเสริฐนี่
จะมอบท่านประธานผ่านไปให้นายกบ้างให้แกไปรู้เรื่องทุกสมัวไทย
นิโรธมรรค เหตุที่เกิดทุกข์ทำยังไงมันดับทุกข์
ฉะนั้นก่อนที่จะลงผมก็อยากจะฝากท่านประธาน
ผ่านไปยังรูปถ่ายที่ขึ้นตะกี้ของนายก ท่านนายกครับ
ท่านประยุทธ์จันทร์โอชาครับ ท่านลุงตู่ครับ
ท่านก็หกสิบห้าหกสิบหกผมก็หกสิบเอ็ด
ท่านก็ไม่ใช่ว่าคนเลวร้ายของแผ่นดินนี้
คุณหมอชลนานได้พูดไว้ชัดเจน ท่านก็เป็นคนจงรัก ต่อแผ่นดิน
รักแผ่นดิน มีความปรารถนาดีต่อแผ่นดิน
แต่วิสัยทัศน์ของท่าน แนวคิดแนวอ่านของท่าน
ท่านพาประเทศไปไม่รอดหรอกครับ
ฉะนั้นวันนี้เกียรติยศและคุณงามความดี
ที่ท่าน ได้กระทำมานี่ ผมคิดว่า ยังมีอยู่หลายๆส่วน
ที่ท่านควรจะเก็บไว้ เป็นอนุสรณ์ ให้กับท่าน
มีทางเดียวจริงครับท่านครับ
อย่าให้ถึงครบแปดปีวันที่ยี่สิบสามสิงหาเถอะครับ

แล้วให้คนอื่นเนี่ยมาเป็นนายกแทนสภาก็จะจัดการกันเอง

ผมเวลาน้อยผมไม่สามารถสาธยายได้

หรือถ้าท่านต้องการเสียสละ ผมก็ยอมเสียสละครับ
เดินไปยกมือไหว้ตาสีตาสายายมียายมาลุงแจ่มป้าชอย
ขอกลับมาทำหน้าที่เป็นผู้แทน
ท่านประธานก็สง่างาม ก็กลับมาทำหน้าที่
ตามที่โอกาสจะมี
ผมคิดว่านายกลาออกไปเถอะหรือไม่ก็ยุบสภา
วันก่อนก็บอกว่าความสงบจะจบที่ลุงตู่
คะแนนมาเยอะแยะมากมาย

คิดขึ้นมาเองเลยครับว่าคนไทยจะรอด ถ้าปลอดซะจาก ลุงตู่เป็นนายกครับ
อันนี้ฝากไปเลยครับ แล้วผมฝากอันนี้ท่านประธานไปด้วยนะครับ
ผมเคลือบมาอย่างดีอริยสัจสี่ให้ลุงตู่ไปอ่าน
แล้วก็ไปทบทวน รักษาเกียรติยศไว้หาคำตอบได้